คุณอยู่ในพื้นที่บ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
นางสาวอาริสราสุแดงน้อยเจ้าของร้าน

แล้วก็ชิ้นส่วนต่างของวัวอยู่แล้วนะคะ

แต่ว่าพอเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้า
ก็ทำให้ร้านอาหารแล้วก็ตลาดหลายแห่ง

เขาก็เลยหันมาเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหางวัว
เจ้าเดียวและเจ้าแรกในจังหวัดแขนกอน

ลับความอร่อยก็คือน้ำซุปของเขานะคะ

แล้วเนื้อวัวที่คัดสรรมาอย่างดี

เนื่องจากว่าเขาขายวัวมาก่อนขายเนื้อมาก่อน

เขาจะมีการคัดมีการเลือกวัตถุดิบที่มันดี
ลูกค้าส่วนใหญ่ติดอกติดใจแล้วบอกว่าอร่อยถูกปาก
ราคาเริ่มต้นที่ชามละห้าสิบบาทคุณ

ถูกนะพิเศษหกสิบแล้วก็เจ็ดสิบ

หางวัวมันมีน้อยนะคะแล้วก็ถ้าพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนก๋วยเตี๋ยวหางวัวรวมเนี่ยก็จะมีหางวัว
มีเอ็นมีเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้น
ก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบไปจนถึงสองร้อยบาทนะคะ
สำหรับเมนูที่ลูกค้านิยมสั่งกันมากก็คือ
หมี่ขาวหางวัวตุ๋นแล้วก็เกาเหลาหางวัวรวม
ใครอยากลิ้มลองความอร่อยแวะไปอุดหนุนกันได้
ทุกวันไม่มีวันหยุดเก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะ
สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะเบอร์โทรข้างล่างนี้
และแน่นอนว่าร้านเคียมนาเตี๋ยวหางวัวตุ๋นเนี่ยนะคะ
เขามีโปรโมชั่นลดราคาอาหาร สิบ
เฉพาะเมนูเซอร์เนจิกซิกเนเจอร์
ก็คือก๋วยเตี๋ยวหางวัวตุ๋นเกาเหลาหางวัวตุ๋น
ตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง มกราคมค่ะ

ถ้าใครมีโอกาสได้ไปขอนแก่นในช่วงปีใหม่
คุณไปเลยนะแล้วคุณบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะคะ
รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวซิกเนเจอร์ของเขาค่ะ
น่ากินน่ากินสุดไปเลยนะ

พาไปกินขนมเปี๊ยะอบควันเทียน

บอกเลยว่าร้านนี้นะขายดิบขายดีมาก
แป้งบางแป้งนุ่มแล้วหอมหอมกลิ่นควัน เทียน ค่ะ โอ๊ย ผ่าอ้อกมาแล้วน่ากินเลย โอ ยไข่แดงอะ ใช่ไหมคะแล้วดูแป้งบางอะไส้แน่นๆนะอู้ไข่แดงเค็มอื้อหือน่ากินสุดๆเลยค่ะเรียกได้ว่าทีมงานของเราเห็นแบบนี้อดใจไม่ไหวขอชิม หน่อย เออ นี่ชิมแล้วก็ยิ้มหวานเลยมีความ ชิมหน่อยจ้า ขอกิน ขอ กินนะ
เลยค่ะ ไอ้ขนมเปี๊ยะแบบนี้เอาจริงๆนะต้องกินบ่อยกับเครื่องดื่ม ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยว นะ ชาร้อน
มันจะฝาดคอ มัน แห้งๆนิดนึงไง เออมันจะได้คล่องคอ ครับ เออ มันจะแบบ คล่องคอ ลงไปเข้ากันมากๆเลยค่ะ โหเห็นอย่างนี้ต้องรีบปรีไปแล้วค่ะที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหก หมู่แปดบ้านเกาะ พัฒนาตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อร่อยไหมครับ จ้ะ
ที่นี่นะเขาทำขนมเปี๊ยะอบควันเทียนคุณชม
ไปถามเจ้าของเลยดีกว่าคือคุณพี่ชมมณัชชานรงค์ค่ะ
จริงพี่เนี่ยเขาอดีตเป็น พนักงานบริษัท สินเชื่อเกี่ยว กับรถยนต์นะคะ สูตรเขาก็เลยโอเคที่สูตรนี้
แต่เจอโควิดทำให้บริษัทอีกขาดสภาพคล่องเขาก็เลยออกจากบริษัทมาแล้วก็มาอยู่บ้าน
แล้วคนเรามันต้องทำมาหากินเนอะเลยตัดสินใจค่ะทำขนมเปี๊ยะขายทางออนไลน์ เออ
ถามว่าพี่แล้วพี่ทำเป็นมาแล้วเหรอพี่ชมบอกว่าไปเรียนสิจ๊ะ
ไปเรียนมาที่โรงเรียนสารพัดช่างพิษณุโลกนะคะทางทางสูตรเนี่ยเขาบอกว่าจะใส่กะทิเข้าไปด้วย
แต่พี่ชมเขาก็ดัดแปลงค่ะเปลี่ยนเป็นนมสดปรากฏว่าออกมาแล้วโอ้โหอร่อยอร่อย
ทำแจกเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยอร่อยขนาดนี้ทำขายเถอะ
พี่เขาเลยบอกว่าจัดไปทำขายเลยนะคะสุดท้ายก็ออกมาเป็นขนมเปี๊ยะอบควันเทียนคุณชมค่ะ
ไส้เนี่ยมีทั้งไส้ถั่วไข่เค็มไส้ถั่วงาดำนะคะสองรสชาติเนี่ยอร่อยมาก
กล่องเล็กสี่ลูกราคากล่องละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองส่วนกล่องใหญ่สิบสองลูกหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จากนี้ยังมีน้ำเต้าหู้นมสดมะพร้าวอ่อนจำหน่ายด้วยถ้วยละยี่สิบห้าบาท
เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้เลยนะคะคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หนึ่ง นะคะและ ศูนย์ แปด
ขนมเปี๊ยะคุณชมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พิษณุโลกนะจากพิษณุโลกไปที่บุรีรัมย์ของดีจังหวัดบุรีรัมย์คืออะไร
คือบุรีรัมยูไนเต็ดคุณเนวินทำทีมดีจังเลย ไม่ใช่ฟุตบอลไม่ใช่ทีมอะไร
เรื่องของเรื่องลูกชิ้นยืนกินสิ บุรีรัมย์ เอออะคุณผู้ชมครับร้านนี้นะฮะไปกันหน่อย อ๋อใช่น้องลิซ่า
เขาขายอยู่แถวแถวหลัง เทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะฮะที่นี่ชื่อว่าร้านลูกชิ้นหมูเกรียงไกรได้รับการรับรองโดย
หอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์นี่คือของดีของจังหวัดเลยนะขายมานานแล้วด้วยทีเด็ด
ความอร่อยของลูกชิ้นรวมไปถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ดล่ะครับเขาบอกว่ามันหอมมาก เป็นน้ำจิ้มที่หอมหอมอะไร หอมพริกทอด ค่ะอืม หอมอะไรนี่
เอาจริงนะที่บุรีรำเนี่ยไอ้น้ำจิ้มลูกชิ้นทอดของเขาที่เด็ดอยู่ที่พริกเผาพริกทอดนี่แหละครับ
ช่วงเทศกาลปีใหม่คุณเกรียงไกรบอกโอ้ยขายดีมากเลยคุณนักข่าวเอ้ยเตรียมเนื้อหมูที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำลูกชิ้นวันหนึ่งนะมากกว่าร้อยกิโลกรัม
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วดูสิครับเขาบอกว่าวันหนึ่งนะฮะเขาขายได้เยอะแล้วเขาขายไม่แพงด้วยถ้าขายเป็นไม้นะไม้ละ สามถึงห้า บาทเอง
และถ้าซื้อเป็นชุดชุดเล็กห้าสิบชุดกลางร้อยหนึ่งและชุดใหญ่
อยากทานลูกชิ้นเนื้อเขาก็มีนะลูกชิ้นเนื้อเนี่ยจะขาย
ที่ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอ้ยขายตั้งแต่เวลาเช้า
โมง๖โมงอยากกินอ่ะโอ้ย๖โมงเช้าเขาก็ขายแล้วยาวไปจนถึง๖โมงเย็น๑๘นาฬิกาอีกทั้งในช่วงนี้ลูกค้าที่มายืนกินก็มีเยอะเหมือนกันนะขายดีแล้วมีหลายร้านด้วย
แต่ละร้านก็มีสูตรเด็ดของตัวเองมีโอกาสแวะไปก็ลอง เอกลักษณ์น้ำจิ้มเขาใช่ไหมเออลองกินกันดู
ถ้าไปบุรีรำนะคะของขึ้นชื่อของเขาเนาะลูกชิ้นยืนกินแต่